วบตัวเจ้าหนี้โหดแบบนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ

เป็นคลิปขณะที่มีชายกลุ่มนึงเนี่ยนะ

ทุบทำลายข้าวของในบ้านพักหลังหนึ่ง

ที่อำเภอเมืองนครปฐมนะฮะ
เมื่อกลางดึกเมื่อคืนก่อนตอนนั้น
ในบ้านก็มีทั้งผู้สูงอายุมีเด็กเล็กอีกสามคนอยู่เด็กก็ร้องไห้กระจองงอแงนะฮะ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความหวาดผวาอย่างหนักให้กับคนที่อยู่ในบ้านบุคคลที่อาศัยในละแวกใกล้เคียงเพราะ
กลุ่มชายกลุ่มนี้ลงมือทำร้าย

จากการสอบถามหญิงวัยห้าสิบเก้าปีเจ้าของบ้าน

แต่เขาไปค้ำให้เพราะว่าสนิทกัน
ด้วยความสงสารเห็นว่าลำบากเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองก็ไปเซ็นค้ำประกันให้สามหมื่น
แล้วปล่อยตัวมาแล้วมาตามหาอีกไม่เจอก็เลยไปทำร้ายบ้านของคนค้ำประกันแทนนะครับ

ยาสิ้นเดือนมันบอกหามาให้ภายในสองสามวันนี้แล้วผลสุดท้ายคนชื่อเอ๊ะก็เดินอุ้มไป อืมโดนอุ้มไปเลยนะฮะเจ้าของบ้านยอมรับอีกว่าเมื่อสามวันก่อนเนี่ย ชายกลุ่มเนี้ยเดินทางมาที่บ้าน นะเมื่อเห็นหน้าเจ้าของบ้านก็ถามว่าเอ๊ะอยู่ไหน และข่มขู่ว่าถ้าอีกสามวันนะถ้าเอ๊ะไม่ไปเคลียร์หนี้นะจะมาทุบทำลาย
เข้าของในบ้านให้หมดเลย ก็เลยบอกไปว่าจะขอเคลียร์และชดใช้ให้อย่ามาทำร้ายกันแต่ชายกลุ่มนี้ไม่ฟังแล้วก็เดินกลับไปเลยจนกระทั่งครบสามวันเอาเขากลับมาสิฮะคนร้ายกลับมาตามที่ขู่ไว้แล้วก็ก่อเหตุขึ้นจริงๆแถมยังทิ้งท้ายด้วยว่าอีกสองวันจะกลับมาอีกนะครับ
เขาก็มาถึงใช่ไหมก็นอนกันอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าไอ้เอ๊ะไอ้เอ๊ะมึงอยู่ไหนเราบอกฮะใครเอ๊ะ เอ๊ะไม่ได้อยู่นี่เขาก็ทุบเลยเขาก็ทุบทุบ ทุบทุบ อุ้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาใส่ไอ้โม่งมาแล้วเราปิดประตูใช่ป่ะเขาทุบข้างนอกแล้วแล้วเราปิดประตูเนี่ยเขาก็ทุบประตูเลยพเด็กเด็กก็นอนอยู่ในห้อง อทุบประตูเสร็จเขาก็ล้วงเข้าไป
แล้วเขาก็เข้าไปทุบของข้างในบ้าน โอ้ฝาผนังประตูบ้านข้าวของในบ้านถูกทุบพังหมดเลยครับ
ครอบครัวของผู้เสียหายวอนให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงครับทั้งบ้านเองทั้งบ้านใกล้เคียงก็กลัวกันหมดเลยนะครับ
ส่วนพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายเนี่ยก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้ว
หลังจากได้รับแจ้งความได้รับรายงานแล้วก็มีการเรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำอย่างละเอียด
พร้อมตั้งชุดติดตามล่าคนร้ายดำเนินคดีให้ได้ครับตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าคนร้ายเป็นใคร
แล้วใครเป็นผู้ร่วมขบวนการตำรวจก็พยายามเร่งสืบสวนติดตามดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
เบื้องต้นตั้งข้อหาร่วมกันบุกรุกในเคหสถานในเวลากลางคืนและอาจจะพัวพันไปเรื่องของการออกดอกเบี้ยผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับ